เรื่องนี้เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ
เกี่ยวกับเงินเยียวยา สองพัน บาท
คือณตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการ
กำลังกระจายเงินก้อนนี้ไปกับทางโรงเรียนสังกัดต่าง
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะทางโรงเรียนก็จะแจ้งกับทางผู้ปกครอง
ว่าจะนัดมารับวันไหนรายละเอียดเป็นยังไงนะคะ
เรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน สองพัน บาท
อันนี้เป็นการช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา
ช่วงโควิดระบาดของทางกระทรวงศึกษา
ย้ำเลยนะคุณผู้ชม สิบเอ็ด ล้านคน

เพราะว่ารัฐเนี่ยจะจ่ายให้ทุกคนทุกสังกัดไม่
ของรัฐโรงเรียนเอกชนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ปลายรวมถึงระดับปวชแล้วก็ปวสทั่วประเทศด้วยนะคะวงเงินที่ใช้เนี่ย งบประมาณเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะคะที่จะได้รับตรงนี้ก็คือสิบเอ็ดล้านคน
พอกระทรวงการคลังจัดสรรงบนี้เสร็จแล้ว
ก็จะโอนให้กับสามหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษา
แล้วหลังจากนั้นสถานศึกษาก็จะกระจายไปยังผู้ปกครอง
ซึ่งผู้ปกครองสามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ได้กับสถานศึกษานะคะ
ว่าลูกหลานฉันเรียนอยู่สังกัดนี้ฉันจะได้รับเงินยังไง
อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานศึกษาจะไปบริหารจัดการ

เอาทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเด็ก
แล้วก็เลขประจำตัวนักเรียนกรอกข้อมูลเข้าไปในเว็บอะไรต่างแล้วนะครับ
เพื่อจะรับเงินชดเชยเยียวยาตรงนี้นะฮะ
แต่ทีนี้ผู้ปกครองหลายท่านบอกว่าพอเงินมาถึงสารศึกษาแล้ว
ทางสถานศึกษาเองเขาบอกเขาจะเก็บเป็นค่าเทอม
เขาจะไม่ส่งเงิน สองพัน บาทให้ผู้ปกครองเป็นไปได้ไหม
ก็ต้องดึงคำพูดจากนายกรัฐมนตรีมา
นายกบอกว่าเงินเหล่านี้ต้องถึงมือผู้ปกครอง
ให้ผู้ปกครองเอาไปใช้จ่ายเอง
ถูกต้อง อย่ายึดไว้อย่าเก็บไว้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้เขาจะมีการตั้งศูนย์ร้องเรียนด้วย
เกิดใครเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยนะคะสามารถร้องเรียนได้
แต่เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเรื่องของการโอนเงิน
คือแต่ละสถานศึกษาเขาอาจจะมีจ่ายเป็นเงินสดถูกไหม
จ่ายผ่านบัญชีธนาคารโอนผ่านพร้อมเพย์อะไรก็แล้วแต่
แต่ระยะเวลาบอกให้ทราบคร่าว
ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนรัฐบาลในเขตพื้นที่การศึกษา

จะเริ่มโอนหรือเริ่มจ่ายเป็นเงินสด
ตั้งแต่วันที่ห้า ห้ากันยาเป็นต้นไปนะคะ

โอนเข้าบัญชีจะรับเป็นเงินสดจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดกันยายน
แล้วกศนการศึกษานอกโรงเรียนอันนี้
รับเป็นเงินสดตั้งแต่เจ็ดกันยายนเป็นต้นไป
ทีนี้เรื่องร้องเรียนเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอก
โฆษกประจำสำนักนายกเคยออกมาเปิดเผยไง
นายกเขาบอกว่ามีการได้รับเรื่องร้องเรียนมา
โรงเรียนบางแห่งเนี่ยอย่างเอกชนเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่า
สำหรับผู้ปกครองที่เทอมที่แล้วติดค้างค่าเทอม
อันนี้เงินที่ได้มา สองพัน เนี่ยเราจะไม่ส่งตรงให้ผู้ปกครองนะ
แต่ถือว่าหักไปเป็นค่าเทอมของเทอมที่แล้ว
ผู้ปกครองบอกว่าอย่าสิอย่าเพิ่งหักเลย
ขอเถอะเงินตรงนี้ต้องไปจ่ายค่าไฟค่าเน็ตอะไรให้ลูกหลานที่เรียนออนไลน์อยู่
ใช่แล้วก็มีบางโรงเรียนที่บอกด้วยใช่ไหม
ว่าจะเก็บเงินสองพันนี้เป็นค่าเทอมของเทอมหน้า
ก็คือไม่ให้โดยตรงกับผู้ปกครอง
เรื่องนี้ผมได้รับการร้องเรียนมาโดยตรงเลยนะ
ผู้ปกครองรวมถึงคนในครอบครัวผมก็ร้องเรียนมาเหมือนกัน
บอกว่าเจอโรงเรียนเขาบอกแบบนี้ทำไงดีบุ๊ก
แล้วคุณถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องบอกกับคนที่มาร้องเรียนของคุณเลย
บอกว่านายกกำชับเรื่องนี้มาแล้ว
ว่าจะต้องมีการติดตามมีการตรวจสอบเรื่องของการจ่ายเงิน
ย้ำนะทุกบาททุกสตางค์ค่ะต้องถึงมือผู้ปกครอง
ห้ามเด็ดขาดเลยโรงเรียนห้ามหักค่าเทอม
หรือว่าหักเป็นค่าใช้จ่ายอื่นเด็ดขาด
อันนี้มันผิดวัตถุประสงค์ของการช่วยเหลือเยียวยา
โรงเรียนมีหน้าที่จ่ายเงินให้กับผู้ปกครอง

แล้วเบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงศึกษาก็มีการตั้งศูนย์
รับเรื่องร้องเรียนจะช่วยเหลือผู้ปกครองแล้ว
ช่องทางนี้จะได้ให้ผู้ปกครองแจ้งเข้ามาเลย
ร้องมาที่กระทรวงศึกษาให้ดำเนินการแก้ไขให้นะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเงิน สองพัน บาท

มสามสาม มสามเก้า มสี่ศูนย์เนี่ยนะคะ
หลายคนได้รับเงินเยียวยาไปแล้ว
แต่ว่าบางคนเนี่ยแม้ว่าจะมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ก็จริง

สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ในระบบนะคะ
ก็คือยื่นได้ในวันพรุ่งนี้หนึ่งกันยายนเป็นต้นไป
แล้วระบบเนี่ยเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เนี่ย
จนถึงสิ้นเดือนกันยายนก็คือ สามสิบ กันยานั่นเองนะคะ นะครับ
สำหรับช่องทางในการขอทบทวนสิทธิ์นั้น
ให้โทรติดต่อสายด่วนประกันสังคม
หมายเลข หนึ่งห้าศูนย์หก หรือว่าติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดที่ตนเองอยู่นะฮะ

เพื่อแจ้งเลขประจำตัว สิบสาม หลักแก่เจ้าหน้าที่
เพื่อใช้ในการยืนยันสิทธิ์ด้วยนะครับ
เพราะว่าเรายังไม่ทราบเหตุผลตกหล่นคราวก่อนนะ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าต้องมีการทบทวนสิทธิ์นะฮะ